หดหูใจค่ะหลานสาวอยู่บ้านกับคุณแม่
แล้วบ้านก็อยู่ใกล้กับคุณยายนั่นแหละ
แล้วหลานเจ็ดขวบเดินไปบอกยายแม่ไม่ยอมตื่นมากินข้าว
แม่ฉี่รถที่นอนด้วย แล้วพอยายไปดู
ปรากฏว่าลูกสาวของยายเสียชีวิตแล้วค่ะ
เหตุการณ์นี้สะเทือนใจเลยนะคุณผู้ชม
เกิดขึ้นที่ชุมชนริมทางรถไฟประตูน้ำค่ะ
เนี่ยที่เบลออยู่เนี่ยค่ะคือแม่ของเด็กนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเขตเทศบาลเมืองฉะเชิงเซาตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบ
ในห้องนอนเนี่ยเจอศพของนางสาวยุวดี
อายุสามสิบสี่ปีอยู่บนเตียงนอนนะคะ
แล้วก็ข้างศพนี้ก็มีถุงยารักษาโรคด้วย
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะ
น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
กู้ภัยก็นำศพส่งโรงพยาบาลพุทธโสธร
ให้แพทย์ชนสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
ทีนี้ค่ะเราก็เลยไปคุยกับคุณยาย
คุณยายไพรินเล่าให้ฟังบอกว่า
คุณยายอยู่คนละหลังกับลูกสาว
แล้วลูกสาวก็อยู่กับลูกของเขา
ก็คือหลานสาวของคุณยายนั่นแหละ
ยายอยู่คนยายอยู่หลังนึงลูกสาวกับหลานอยู่ด้วยกันหลังนึง
แล้ว อยู่กันสองคนแม่ลูกนั่นแหละ
จะบอกให้นะยายบอก ลูกสาวยายเนี่ยเขามีโรคประจำตัว
เป็นทั้งเบาหวานเป็นทั้งความดัน
เหตุการณ์นี้เมื่อคืนวันศุกร์หลานเดินมาหายายที่บ้าน
ยายขอยาแก้ปวดให้แม่หน่อย
หลังจากนั้นหลานสาวก็กลับบ้านไปยายก็อยู่ที่บ้าน
จนมาตอนเมื่อวานนี้เกือบเกือบเที่ยงมั้ง

ยายหนูหิวอะเอายายก็หาข้าวเอาหิวแล้วลูกมา
มายายหาข้าวให้กินหลังจากนั้นหลานก็บอกว่า
ยายแม่หลับหนูปลุกยังไงแม่ก็ไม่ตื่น

ตอนนั้นนะคะยายแปลกใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวตัวเองหรือเปล่า

แล้วภาพที่เห็นนี่คือลูกสาวไม่มีลมหายใจแล้วนะคะ
ญาติของคนตายบอกว่าหลังจากนี้ยายก็คงจะต้องดูแลหลานสาววัยเจ็ดขวบ
แล้วก็ต้องพาหลานสาวไปหาหมอเพราะว่าหลานสาวเองก็มีโรคประจำตัวนะ
ขวบคุณผู้ชมคิดดูสิน้องเป็นลิ้นหัวใจรั่ว
แล้วเดี๋ยวน้องจะผ่าตัดทำบอลลูนหัวใจที่โรงพยาบาลพุทธโสธรเนี่ย

อุ้ยวันพุธนี้แล้วนะแต่ว่าแม่มาเสียชีวิตก่อนแบบนี้
โอ้โหดูสิหลานกอดญาติย่านั่นนะคะก็ไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้
ไม่รู้ว่าหลานต่อไปจะอยู่ยังไงยายบอกไม่เป็นไรนะลูก